มากันที่อีกหนึ่งเรื่องน่ารักน่าเอ็นดูของศิลปินหนุ่มคนนี้ค่ะ
คุณปั๊บโปเตโต้คือตัวเขาเองเนี่ยตั้งใจอยากจะปล่อยซิงเกิ้ลใหม่ล่าสุดนะคะ
แต่ถูกแฟนคลับเมินเฮ้ยทำไมถึงกล้าเมินพี่ป๊า

มันเป็นเพราะอะไรอยากให้คุณผู้ชมไปดูคลิปนี้พร้อมกันก่อนเลยค่ะ
ของเขาหรือว่ายังไง นั่นน่ะสิหลายๆคนก็งงว่าเอ๊ะข้างหลังคืออะไรหลุดโฟกัสไปเลย

คือเพลงเพราะนะร้องสดก็เพราะมาก

ไม่ได้โฟกัสเลยที่หน้าของพี่ปั๊บ
ฟังแต่เสียงเพลงแล้วก็ไปโฟกัสข้างหลัง

นางออกกำลังกายปกติของนางนี่แหละ
ใบเตยสุวพิษเนี่ยเขาก็เล่นวิ่งออกกำลังกาย
สวมชุดเอวบางร่างน้อยแล้วก็ผิวขาวขาวเป็นใครใครก็มองเราเอง
ยังไม่มองหน้าพี่ปั๊บเลยเรามองทะลุไปข้างหลังเลย
เพลงพี่ปั๊บชื่อเพลงอะไรอะเธอ เพลงนี้นะคะเขาบอกว่าเป็นเพลงที่มีชื่อว่า
หมดความหมาย ตรง กันไหมตรงกับเพลง กับตรงกับคลิปนี้ไหมหมดความหมายกับ ตัวแกเนี่ย เอออัน นี้น่าสนใจเหมือนกันนะเขาบอกว่าขออนุญาตบอกว่าเพลงพี่ปั๊บเนี่ยชื่อเพลงหมดความหมายในคลิปในในในใต้คอมเมนต์นะนะเขา บอกว่า ก็หมดความหมายจริงๆอะครับ บางคนเขาบเออ จริง จริง ตรง หรือ นี่คือการโปรโมทรูปแบบใหม่ เออนี่แกตั้งใจจริงๆปะ เนี่ย เออเออเอออก
นะพี่ไม่ได้มองพี่เลย มองแต่ข้างหลังพี่พี่คงหมดความหมายแล้วจริง ๆ อีกคอมเมนต์หนึ่งสงสารพี่ปั๊บมากเลยเขาบอกว่าไปนั่ง
แต่พี่ปั๊บบังอยากให้ขยับไปหน่อย
ขยับถอยออกไปทางด้านซ้ายอีกนิดนึง

ใช่ค่ะไม่เป็นไรกับคลิปนี้เนี่ยยอมภรรยาได้
โอเดอร์ ค่ะก็ถือว่าเป็นการโปรโมทเพลงแล้วกัน รอติดตาม
รอติดตามอะไรดีเราก็ชอบดู